คุณผู้ชมคะคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงขับรถนะคะแล้วก็ไปเฉียวชนคันอื่น
แต่ทำเป็นเหมือนไม่รู้ตัวว่าไปชนรถเขาครับ
ตำรวจถามว่ามากับใครเนี่ยเขาตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
ก่อนนะถึงจะเอาขึ้น คุยคนเดียวอะ บริษัทอะไรเนี่ย มีประกันไหมประกันประกันประกัน ระยะ ไม่มีค่ะ เจ๊ คุณอยากดังใช่ไหมคะ อยากดังจัดให้อันนี้สิบเอ็ดมีนา ไม่ค่ะ

นี่ไงคะตำรวจถามว่ามากับใคร
ผู้หญิงคนนี้ที่ขับรถไปชนเนี่ยนะบอกว่า

แล้วเพจดังเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะครับแล้วก็มีข้อความบอกว่า
เมาแล้วขับชนเขาแล้วยังมีหน้ามาพูดว่าไม่ตายก็ดีแล้ว
คืออารมณ์ดีมากมั้งเต้นเจนค่ะเจนค่ะ
เนี่ยค่ะ เมาแล้วควรไปนอนค่ะไม่ควรขับรถ

คนอื่นก็ไม่ได้สนุกด้วยนะฮะ มาร้องพงร้องเพลงอะไรเนี่ย จริงไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ
คือคนถ่ายคลิปที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็บอกเลยว่าไม่เคยพบเคยเจอ
ดูสิขับรถชนเขายังไม่รู้สึกผิดแถมยังมาล้อเล่นแบบนี้อีก
นี่นะคะคนก็วิจารณ์กันเยอะมากจริงเพราะว่าถ้าขับรถชนคนอื่น
หนึ่งเลยคือควรจะต้องสำนึกแล้วก็ต้องรับผิดชอบ
ไม่ใช่มาเจนค่ะแบบนี้อย่างนี้นะคะก็อยากจะให้ตำรวจบังคับใช้กฎหมาย
อย่างเข้มงวดในกรณีแบบนี้นะคะ